เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุสลดในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
มีชายซึ่งเป็นพี่ชายมีอาการป่วยทางจิตกินยาบ้างไม่กินยาบ้าง
อาการคุ้มคลั่งมีการใช้มีดบุกห้องนอนของน้องชาย
แล้วก็ใช้ไม้กระหน่ำตีน้องชายจนตายคาบ้านตายแบบสยองด้วยนะคะ
เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ บ้านพักในตำบลท่าพี่เลี้ยงอำเภอเมืองสุพรรณบุรีกลายเป็นสถานที่ฆ่ากันระหว่างพี่กับน้องชายที่นั่นพบศพนายปรีชาวัยห้าสิบเอ็ดปีถูกตีจนหัวน่วมนอนตายจมกองเลือดอยู่กลางห้องนอนตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีไปชันสูตรพลิกศพพบโดนฟาดอย่างแรงจนกะโหลกยุบข้างโซฟาใต้ถุนบ้าน
พบไม้ยาวเปื้อนเลือดขูดมรณะตกอยู่จึงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายสิทธิชัยวัยห้าสิบหกปี
พี่ชายแท้ของผู้ตายหลังก่อเหตุไม่ทันหนีถูกตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้
พยานอย่างทิติพรเพื่อนบ้านให้การบอกบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กันสามคน
คือสิทธิชัยพี่ชายคนโตวรพรน้องสาวคนกลางและปรีชาน้องชายคนเล็ก
ที่น่าหดหู่คือทั้งหมดเป็นผู้ป่วยจิตเวชมีเธอเป็นคนดูแลประสานโรงพยาบาล
และรายงานความคืบหน้าให้หมอห่วงนี้ตัวผู้ก่อเหตุอยู่ระหว่างการกินยารักษาอาการ
แต่ก็กินบ้างไม่กินบ้างกำลังประสานจะส่งตัวไปรักษา
ไม่คิดว่าอาการจะกำเริบก่อเหตุฆ่ากัน เมื่อวานไปกำลังไปอบรมมาเรื่องจิตเวชเนี่ยที่จะเอาเข้าจิตเวชปียี่สิบหกเนี่ยจะไปจะเอาเขาไปด้วยแต่นี้มาเกิดเรื่องซะก่อนบอกว่าเอาไว้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันอันตรายแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวันนี้ นี่สังหรณ์
ใจอยู่เมื่อเมื่อวานเดินเดินให้หวยเขาบอกเนี่ยผมให้ไว้สองล้านนะนะเออเดี๋ยวพี่คอยล้านที่สี่ที่ห้าก็แล้วกันก็ยังไม่มีอาการ เฉียบพลันนี่มันมันเฉียบพลันนะ เหตุการณ์นี้มีเสียงร่ำลือจากชาวบ้านว่าสาเหตุที่คนในบ้านหลังนี้ป่วยจิตเวชทั้งหมด
เชื่อว่าเป็นเพราะปลูกบ้านทับจอมปลวกทับต่อไม้ใหญ่จึงทำให้โดนอาถรรพ์จนสติไม่ดี
แต่ถ้าว่าทางการแพทย์พบว่าเกิดจากกรรมพันธุ์
วรพรพี่สาวคนตายบอกก่อนหน้านี้ทั้งพี่และน้องชายมีปัญหากันหลายครั้ง
เพราะพี่มักมีอาการหลอนหวาดระแวงคิดว่ามีคนตามทำร้าย
กระทั่งเมื่อคืนตอนหลับพี่ใช้ไม้กระแทกประตูห้องนอนเรียกตนให้เปิดแต่ตนไม่เปิดจึงเปลี่ยนเป้าไปที่ห้องน้องชาย
บุกเข้าไปใช้ไม้กระหน่ำตีน้องถึงในห้องจนสิ้นใจตาย
ห่วงนั้นออกมาช่วยไม่ได้เพราะเกรงจะตกเป็นเหยื่อไปอีกราย
ในชั้นนี้ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายไว้ก่อน
ส่วนอาการทางจิตเวทต้องส่งไปให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญวินิจฉัยอีกครั้ง
เพื่อดูเบื้องหน้าเบื้องหลังว่าตอนเกิดเหตุ
เจ้าตัวมีสติสัมปัชญะดีหรือไม่
ซ้ำรอยเหตุป่วยจิตเครียดคลั่งฆ่าคนกันอีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน